มาว่ากันด้วยเรื่องของเด็กติดเกมนะคะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยกันเอาไว้
คือจริงแล้วการเล่นเกมไม่ใช่เรื่องผิดแต่ก็ต้องเล่นอย่างเหมาะสม
ไม่ใช่ติดเกมจนเกินไปจนกลายเป็นโรคติดเกมเพราะว่าถือเป็นอาการป่วยนะคะ
เป็นอาการป่วยทางจิตเวทที่ต้องเข้ารับการรักษาบำบัดนะคะ
ติดเกมมากมันส่งต่อพัฒนาการทางสมองและพฤติกรรมของเด็กด้วย
ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาเล่นเกมแล้วก็เหมือนกับเล่นเกมแล้วแพ้ด้วย
ทะเลาะกับคนที่เล่นเกมด้วยกันด้วยแล้วอารวาสโวยวาย

โมโหหยิบหูฟังของลูกแล้วเครื่องลงพื้น
โกรธแม่คว้าอีโต้แล้วก็ไล่ฟันแม่

เพราะเด็กเขาเล่นเกมไปด้วยแล้วก็สดผ่านเฟซบุ๊คไปด้วยนะ

พี่คอมผมพังแล้วผมต่อยคอมตัวเองพังไอ้พูดกูไม่เลิก
ก็ของหนูมันมีราคามันยิงหนู

วันนี้หมดของหมดคลังนะ
บอกบอกพี่แล้วสิ อย่าให้กูเจอมันในชีวิตจริง
ไม่ต้องเจอมันไม่ต้องยุ่งกับมันแล้ว เห็นไหมเห็นไหมอย่างนี้
นะไม่ต้องทำมึงทำยังไงมือแตกไหม ปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวบอกพ่อมึง
จะทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย แล้วหน้าอากงเขานั่งนอนได้ไหมอากงก็ต้องดู เป็นอะไรเนี่ย เออ
ดูที่กงทะเลาะ ทำอย่าทำอย่าดับแล้ว บอกพี่มาลีนี่บอกพี่มาลี
ทางอยู่แล้ว มึงทำอะไรไม่ว่าแล้วถ้าพ่อกูเพิ่งนี้เป็นอะไรนะ อย่าทำอย่างนี้
อยู่ไหนอะ มึงเอาของ
ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย ทำไมอะ เดี๋ยวทำอย่างนี้สิมันไม่ดีของเราเสีย

โถ่เอ้ย

พวกมึงขอร้องได้ไหมคนอื่นเขาจะนอนกันเนี่ยฮะ

สองคนเนี่ยเขาต้องมานั่งร้องไห้ทุกวันเลย
ทำอย่างนี้ทำทำไมเนี่ย ว่าทำไม โอ้โหตายเลย มัน เนี่ย โอ้ย พ่อแม่ไม่สั่งสอน อ้าว

คือกล้องที่มันบันทึกไว้เนี่ย

เป็นกล้องของคอมพิวเตอร์ที่มันจะส่องหน้าเราอะ
คือเกมในสมัยนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มันจะมีเกมออนไลน์ที่

จะสามารถสื่อสารกับเพื่อนที่เล่นด้วยกันได้

ใช่ค่ะเล่นด้วยกันแข่งกันในเกม

ถูกต้องคุยไปด้วยก็ได้
มีเฮดโฟนแล้วก็มีไมค์ใช่ไหม

เขาโมโหที่ว่าลูกเขาเป็นอะไรไม่รู้ทุบทุบ

แล้วช่วงที่ลูกบอกจะเข้าไปเอามีดใช่ไหม

แล้วก็คุยกับไอ้คนที่อยู่ในเกม

เนี่ย เล่นกันอยู่นั่นแหละเห็นไหมลูก

แล้วแม่ก็เลยเอาหูฟังเนี่ยโยนทิ้ง

เห็นคลิปนี้แล้วก็วิจารณ์กันเยอะมากนะคะ

แล้วคนก็วิจารณ์หนักมาก
น้องคนนี้ก็เลยโพสต์คลิปอีกคลิปหนึ่ง

กราบเท้าขอโทษแม่

ไปดูคลิปนี้ค่ะ หนูขอโทษสิ่งที่หนูทำไม่ดีกับแม่ที่หนูพูดจาอะไรไม่ดีกับแม่ไว้หนูขอโทษ ตลอด ชีวิตที่หนูทำอะไรไม่ดีกับแม่หนูขอโทษ แม่อโหสิให้หนูด้วย ตลอดเลยตลอดเลย แล้ว แม่อโหสิแล้วหนูเกมสำคัญกับแม่หรือ

ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
น้องผู้ชายคนนี้เขาชี้แจงว่า

ทำให้ของที่เขาซื้อมาในเกม

เพื่อควบคุมอารมณ์อยู่ตลอดอืม
หัวหน้าทีมไม่ใช่คนปั่นหัวให้มีอารมณ์โกรธนะเดี๋ยวจะมีเรื่องของพี่หัวหน้าทีมด้วย
มาลีสวยมากเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยมา แต่พี่หัวหน้าทีมเขาเป็นคนที่เล่นเกมด้วยกัน คนที่มาแกล้งอะไม่ใช่หัวหน้าทีมเป็นคนอื่นที่เล่นเกมด้วยกัน ครับ
แต่เหมือนแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยนะเชื่อพี่หัวหน้าทีมมากกว่าเชื่อแม่ เชื่อฟังมากกว่าแม่อีก
คือเล่นเกมออนไลน์มันเหมือนกับเราจะไปเตะฟุตบอลเราต้องหาสนาม เด็กเขาชอบกรุ๊ปไหนทีมไหนเขาก็ออนไลน์ไปเล่นกับทีมนั้น
ทีนี้คนที่เป็นผู้นำเล่นเกมออนไลน์แล้วเด็กเขาไปดูเยอะเนี่ยเขาก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ เรา ไปคุย มาด้วย ใช่ เขามีฉายาว่ามาลีโลกสวย เดี๋ยวท่านรอชมอีก สัก ครู่หนึ่ง เราไปเจอ มาแล้ว แต่ในส่วนของเด็กเนี่ยแหมอันนี้คือมาไลฟ์พูดชี้แจงตอนหลังใช่ไหมอืม
เรียนตรงนะนี่ถ้าเป็นลูกผมนะ ผมไม่ให้จับแล้วนะ

ผม แปลว่าคุณแม่ก็ยังใจดีมากนะ
คือเล่นก็ได้แต่มันต้องมีเวลาแล้ว
ความจริงจะไปโทษน้องเขาอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ มันก็ต้องย้อนกลับมาดูสังคมแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วย ค่ะ
ว่าเราควบคุมเขาแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
น้องเนี่ยอายุสิบห้าเป็นเด็กผู้ชายนะครับบอกว่าตอนนั้นโมโหที่เล่นเกมแพ้แล้วก็ตาย
ถูกโกงทั้งเกมนะ การทำของตัวเองเนี่ยยอมรับว่ารุนแรงเกินไป
แต่ก็อยากชี้แจงว่าคนเรามันต้องมีอารมณ์โมโหกันบ้าง
แต่ว่าตอนที่โมโหเนี่ยแต่ละคนก็จะแสดงท่าทางหรือกิริยาไม่เหมือนกัน
รับว่าที่โมโหจนจะเอามีดฟันแม่เป็นเพราะไม่สามารถบังคับ
หรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เลยเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วก็มานั่งคิดทบทวน
และรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องได้เข้าไปกราบแม่กราบเท้าอาม่า
และขอโทษสิ่งที่ทำไปแล้ว ส่วนยูทูบเบอร์ที่เล่นเกมด้วยกัน
ที่เป็นผู้นำในทีมของเขาแล้วเขาไปเล่นเนี่ยก็คือพี่มาลี
รู้จักเพราะว่าเคยดูคลิปพี่มาลีสอนเทคนิคการเล่นเกมก็เลยติดตามพี่เขา
แล้วก็ขอเข้ากลุ่มไปเล่นเกมด้วยโดยที่ไม่เคยเจอตัวจริงนะ
ก็รู้จักพูดคุยเฉพาะเวลาเล่นเกมเท่านั้นแต่ขอยืนยันว่าพี่มาลีเป็นคนดี
น้องเขาบอกนะทุกครั้งที่เล่นเกมด้วยกันพี่มาลีก็จะคอยเตือนให้ใจเย็น
รับว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ไม่คิดว่าสังคมโซเชียลจะไปไวแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาตัวเองเป็นเด็กดีประพฤติตัวดีเชื่อฟังอยู่ในสายตาของครอบครัวมาโดยตลอด
แต่ไม่เคยมีใครเห็นเท่านั้นพอมาพลาดเรื่องเดียวไม่ดีครั้งเดียว
ถูกรุมด่ารุมประนามเป็นเด็กไม่มีสัมมาคารวะ
เราบังคับไม่ได้ว่าคนนี้จะมีอะไร พี่มาลีก็คนที่เขาทำยูทูบเบอร์ เป็นพี่ที่เรารู้จักในโลกในเกมหรือว่ายังไง ในเกมครับเขาไม่ได้ดูเรา เหมือนกับว่าทำดีร้อยครั้งไม่เท่ากับทำผิดครั้งเดียว
ส่วนแม่ของเด็กนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาสองสามวัน

อยู่ลูกชายก็ใช้มือทุบคอมพิวเตอร์
ตะโกนเออะโวยวายอย่างในคลิปที่เห็น
ตอนนั้นก็เลยลุกไปหยิบหูฟังที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์
เพื่อจะไปต่อว่าเพื่อนของลูกในเกมแล้วก็ปลาหูฟังลงพื้นจนมันพัง
ลูกมาเห็นก็เลยโมโหที่ผ่านมาก็พยายามอบรมสั่งสอนให้ลูกเนี่ยเป็นเด็กดีเหมือนกับเด็กคนอื่น
แต่ทุกครั้งที่สั่งสอนลูกไม่เชื่อแม่บอกนะ
แล้วก็บอกว่าลูกเนี่ย เชื่อคนในเกมโดยเฉพาะคนที่ชื่อพี่มาลีเนี่ยมากกว่าเชื่อแม่อีก
เรียน เออเขาเป็นนักกีฬาตัก
ค่ะเขาไม่ได้คือไม่เล่นเกมวันนี้เพิ่งมาเล่นเกม ช่วงตอนที่เขาปิดเทอมอะค่ะแล้วพอดีเขาได้ประสบอุบัติเหตุ
ตรงขาค่ะ เอ่อส้นเท้า
ก็เลย เริ่มแบบเล่นเกมแล้วก็ติดเกมมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ อืมทีมข่าวก็เลยตามหาว่าพี่มาลีเนี่ยคือใคร
ตัวจริงเป็นใครที่บอกว่าลูกชายแม่เนี่ยเชื่อฟังมาก
เป็นหัวหน้าทีมกัปตันทีมในการเล่นเกมนี้ คือต้องยอมรับว่าตอนเนี้ย
คนที่โด่งดังในโลกออนไลน์เนี่ยมีอิทธิพลกับเด็กวัยรุ่นไทย
เด็กของไทยเยอะมาก อืมเราก็ตามเจอนะคะ
ไปคุยมานะคะนายอิทธิเดชรามวินิตหรือตาอายุยี่สิบสองปี
เจ้าของฉายามาลีสวยมากที่เด็กพูดถึงอะค่ะ
แล้วก็ที่แม่พูดถึงด้วยอะครับพี่มาลีคนนี้
เขาบอกว่าเพิ่งรู้จักกับน้องได้แค่เจ็ดวันนะคะ
คือตัวเขาเป็นกัปตันทีมในเกม ตลอดเวลาที่รู้จักกันอืม
ก็จะให้ความช่วยเหลือน้องในเกมนะคะเช่นให้ของในเกม
ยามที่น้องแพ้หรือโดนคนในทีมโจมตีจนแพ้อะไรอย่างนี้
พี่มาลีเขาก็จะช่วยอืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวเลยที่ไปแบบโอ้ไปบิ้วอารมณ์
ทำให้น้องเขาเกิดอารมณ์ร้อนหรือว่าไปแกล้งน้องหรือว่าไปอะไร
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าน้องโดนคนในทีมโจมตี
จนทำให้อาวุธในเกมพัง คนพวกนั้นรู้ว่าน้องมีจุดอ่อน
คือโรคประจำตัวที่น้องเป็นอยู่ ก่อนหน้านี้เคยเตือนไปแล้วว่าอย่าไปแกล้งเพื่อน
ในฐานะกัปตันทีมเตือนคนอื่นที่ร่วมเล่นกันนะคะที่ร่วมเล่นเกมกันเตือนไปแล้ว
ว่าอย่าไปแกล้งเพื่อนหลังเกิดเหตุคืนนั้น
พี่มาลีบอกว่าก็ได้คุยกับแม่และน้องด้วยนะคะคุยกันทั้งคืนจนเช้าอะค่ะ
ก็พยายามช่วยเกลี้ยกล่อมให้น้องผู้ชายคนนี้ใจเย็นลง
เข้าไปดูตอนแรกเห็นเขาแค่แบบว่าทุบแป้นพิมพ์อยู่ผมก็พิมพ์ในไลฟ์สดเขาว่า
บอกว่าให้ปิดไลฟ์สดอะไรแบบประมาณนั้นแต่เขายังไม่ได้อ่านไงครับ
แล้วทีนี้เขาก็ได้ทะเลาะกับแม่เพื่อนก็รู้ว่ามันเป็นคนแบบอย่างเงี้ย
โวยวายง่ายเขาก็ยิงเรื่อยยิงเรื่อยยิงจนน้องมันโมโหข้าง
แล้วทีนี้ก็ไปหยิบมีดนั่นแหละครับผมแค่โทรไปไปห้ามอ่า
โทรไปห้ามแบบว่าโทรจนแบบว่าเขารับสายแล้วคุยกับแม่คุยกับแม่ของน้องเขาอะครับ
น้องคิวยันยันเช้าอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าให้ของในเกมไปชดเชยแทนเด็กที่ยิงไป
เรา entertain คนดูเราแบบว่าไม่ได้แบบว่าให้น้องเขาแบบคลั่งขนาดนั้นแบบว่าแบบต้องทำลายข้าวของอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นสีสันก็คือมีคนจุดประเด็นว่าก็คือมีคนจุดประเด็นว่าเป็นเพราะไอ้ตรงนั้นอะน้องเขาเลยคั่งแบบ ยังไงอะ
ก็คือแบบทำร้ายเข้าของเนี่ยคือเขาไม่ทำตามที่ผมบอกอะไรอย่างเงี้ย คือมันคนละเรื่องกันเลยครับ
อืมอ่าส่วนมาลีสวยมากเนี่ยเวลาเขาเล่นเกมกับเด็กเด็กเขาเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าบางครั้งเขาก็มีการสดผ่านทางโลกออนไลน์
แล้วก็เหมือนกับเป็นไอดอลของเด็ก
แล้วก็มันดูแบบบางทีมันเกินกว่าเหตุไปบางเรื่อง
เขาบอกก็เป็นการสร้างสีสันเขาอ้างแบบนี้นะ
ท่านก็ลองดูท่านลองไปเสิร์ชหาดู

เดี๋ยวท่านก็รู้ว่าสีสันของเขาเป็นยังไงนะครับ